ที่ที่แรกเลยนะคะสำหรับที่สวนนาคราภิรมย์
เทศกาลสีสันแห่งสายน้ำมหกรรมลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
เริ่มขึ้นแล้วนะคะคุณผู้ชมซึ่งตอนนี้เนี่ยเรียกว่าจุดนี้
เป็นอีกจุดหนึ่งที่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวทั้งไทยแล้วก็ต่างชาติ
ไปติดตามบรรยากาศสดที่สวนนาคาราพิรมกับคุณดิตรดาวิชัยดิต
ชาวไทยและชาวต่าง ที่ทยอยเดินทางมานะคะเพื่อจับ
จองพื้นที่อย่างแน่นขนาดเลยทีเดียวค่ะบริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะเนื่องด้วยว่าในตอนนี้นะคะ นักท่องเที่ยวนะคะก็รอที่จะชมค่ะสำหรับขบวนเรือดับไฟ ที่ได้เดิน ทางมาทั้งหมด
เจ็ดลำด้วยกัน นะคะ นี้เรือค่ะที่เดินทางมาแล้วนี้นะคะผ่านไปลำแรกค่ะเป็นเรือของ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ
ซึ่งนำมานะคะด้วย สัญลักษณ์แล้วก็ด้วยแนวคิดว่าจะรวมใจไว้เป็นหนึ่งเดียว
ทั้งในเรื่องของ ศูนย์รวมศาสนาศูนย์รวมวัฒนธรรมประเพณีนะคะโดยมีศูนย์รวมค่ะอยู่ที่ เจ้าอยู่หัวค่ะ อันนะคะก็ มา
ด้วยเรือประดับไฟฟ้าทั้งหกลำเข้าประกวดเพื่อที่จะชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในตอนนี้ค่ะ
และเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะก็มีการ งานไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับงานเทศกาลสีสันแห่งสายน้ำมหกรรมลอยกระทงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
โดยท่านรองผู้ว่าการด้านสิ นค้าและ ธุรกิจท่อง เที่ยวการ ท่องเที่ยวแห่ง ป ระเทศไทย ค่ะ นายวิ ษณุเจริญศิ ลป์นะคะ และ ต อนนี้ก็ได้ เปิดนะคะสำหรับ ลาน ทด น้ำค่ะ บริเวณ ลานทดน้ำเนี่ย นะคะ The second tumbling board called the Spectacle of Thai Tradition and River Inspired Life, organized by Suan Dusit University. Thai tradition devoted to
เพื่อที่จะให้เพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวค่ะได้ลอยกระทงนะคะซึ่งวิถีนี้นะคะเป็นวิถีการขอขมาสำหรับแม่พระแม่คงคานะคะตามแบบฉบับโบราณค่ะโดยที่นักท่องเที่ยวนั้นจะได้ลอยกระทงด้วยมือนั้นสัมผัสกับน้ำด้วยนะคะบรรยากาศตอนนี้ก็คึกคักน่าดูเลยทีเดียวค่ะเพราะว่านักท่องเที่ยวชาวต่าง
ชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็น ชาวจี น หรือว่า ชาว ยุ โรปก็ เดินทา ง มาที่ นี่ค่ะ เพื่อ ที่จะ มาสัมผัสนะคะสำหรับวิถีไทยแบบดั้งเดิม การ ลอย กระทงตามแบบ โบราณนะคะ ของยุคสมัย พระนคร ค่ะ ขบวนเรือ นี้นะคะ ทั้งเจ็ดตกแต่ง ภายใต้ แนวคิดประเพAnd Chapchap Festival, which can be admired by both local and foreign tourists. 现在 第二 方向我们驶来的游船名为 传统的盛典，生命的 源泉，制作单位 山东 大学。 这艘 船 的制作灵感来自泰国 饮水 的 传统 文化和 宗教信仰， 水 文化与泰国人民的。 ณี วิถีไทย เก๋ไก๋ เหมือน ใคร ค่ะ ซึ่ง เราจะ นำคุณผู้ชมนะคะ ไป ติดตามสำหรับความ งดงาม

และการละเล่นอันเป็นเอกลักษณ์ของไทย

ในการแสดงแสงสีเสียงเรือประดับไฟ
ของเทศกาลสีสันแห่งสายน้ำ

เรือลำนี้เป็นผลงานการสร้างสรรค์จากวิทยาลัยเพาะช่าง
โดยได้แนวคิด เที่ยวทั่วไทยสนุกสะใจไปกับตุ๊กตุ๊ก
ที่ต้องการนำเสนอเอกลักษณ์ของไทยในทั่วทุกภาค
เพื่อให้ประชาชนทั้งชาวไทยและต่างชาติได้ร่วมชื่นชม
เราก็อยากจะเผยแพร่เอกลักษณ์นะครับ
สัญลักษณ์ต่างๆความเป็นไทยต่างๆเนี่ยครับ
ให้เป็นที่จดจำตาตึงใจของชาวต่างชาติ
เป้าหมายเราก็ต้องการที่จะเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมที่ดีงามนะครับ
เพื่อให้คนไทยที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมนี้มีความอิ่มเอมใจนะครับ
เห็นถึงความงดงามของสายน้ำแล้วก็ประเพณีของเรา
การแสดงเรือประดับไฟที่เต็มไปด้วยสีสันอันวิจิตรงดงามทั้งเจ็ดลำ
เปรียบเสมือนฉากหนึ่งในภาพยนตร์
อันถ่ายทอดเอกลักษณ์ความเป็นไทยที่เล่าผ่านสายน้ำไหล
สร้างความอิ่มเอมใจให้กับประชาชนที่มาร่วมงานประเพณีลอยกระทง
และยังเติมความสว่างไสวัยให้คุ้งน้ำเจ้าพระยา ดูมีชีวิตชีวาในยามค่ำคืนวันเพ็ญเดือน สิบสอง
สุดปรีดามหายศ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
กิจกรรมทางน้ำนอกเหนือจากกิจกรรมทางน้ำทางด้านวิถีไทยแล้ว
ค่ะที่ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนั้นได้จัดมาให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติได้รับชมกัน
ค่ะ และในตอนนี้นะคะบรรยากาศค่ะบริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ
สวนอัคราพิรมก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทย
ต่างชาติต่างหยิบกล้องมือถือนะคะขึ้นมาค่ะเพื่อที่จะบันทึกภาพ
ดวงไฟอันงดงามค่ะบริเวณแม่น้ำนะคะรวมถึงมีการลอยกระทงค่ะ
ตามแบบวิถีไทยโบราณนะคะเพื่อที่จะขอขมาพระแม่คงคา
ซึ่งได้ระลึกถึงพระคุณของท่านนะคะที่เราได้ใช้น้ำใช้ท่ามาตลอดทั้งปีค่ะ
และนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดค่ะที่สวนนาคาราพิรมค่ะ
ดิตรดาวิชัยดิตนะคะได้รายงานอยู่ตรงนี้และจะอยู่ตรง
เป็นเพื่อนกับคุณผู้ชมค่ะรวมถึงเป็นเพื่อนกับทุกคนนะคะ
ที่เดินทางมาที่นี่ด้วยสามารถมาสัมผัสบรรยากาศได้
จนถึงเวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกาเลยทีเดียวค่ะ